คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์อีกหนึ่งความสูญเสียที่เกิดขึ้น

เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นสดร้อนเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเองนะคะ
โดยขณะที่คุณโจบอยสเกาะกำลังเล่นคอนเสิร์ตอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ก็เกิดเป็นลมหมดสติสุดท้ายค่ะเสียชีวิตเพราะว่าหัวใจวายเฉียบพลันนะคะ
ไปดูเหตุการณ์บรรยากาศตอนที่นี่แหละค่ะตอนที่เกิดเหตุนะคะ
ช่วยกันพยายามปฐมพยาบาลนายธนัทฉิมท้วมหรือว่าคุณโจบอยสเกลนะคะ
จู่เป็นลมนอนหมดสติบนเวทีระหว่างที่กำลังแสดงคอนเสิร์ต
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณเที่ยงคืนกว่ากลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
คนที่เห็นเหตุการณ์ส่วนใหญ่ก็ตกใจทั้งนั้นนะคะ
แล้วก็มาช่วยกันปั๊มหัวใจโทรเรียกรถพยาบาลฉุกเฉิน
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาปั๊มหัวใจแต่ก็ไม่เป็นผลนะคะ
ก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลลาดพร้าว
แล้วต่อมาค่ะสมาชิกอีกสองคนของวงบอยสเกาก็คือคุณตะ
วินระวีใหญ่เสมอแล้วก็คุณดิบทรงพลคล้ายพงพันธ์
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าคุณโจเสียชีวิตแล้ว
แล้วก็เล่าให้ฟังด้วยบอกว่าเมื่อถึงโรงพยาบาล
หมอก็ช่วยเหลือโดยการกระตุ้นหัวใจด้วยไฟฟ้าเป็นครึ่งชั่วโมงค่ะ
แต่ก็ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตได้ทันนะคะ

แล้วก็ตอนนี้ได้นำร่างของคุณโจมาพิมพ์ลายนิ้วมือ
ที่สถานีตำรวจภูทรโชคชัย
ที่สถานีตำรวจนครบาลโชคชัยค่ะ
บอกว่าร้องเพลงไปประมาณสัก สิบสามสิบสี่ เพลง
เห็นว่าเอ๊ะทำไมเพื่อนไปนั่งพัก

ซึ่งปกติไม่เป็นแบบนี้เลยนะจะไม่ทำแบบนี้
แต่ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้เอกใจอะไร
มาถึงช่วงที่จะต้องร้องเพลงเพลงสุดท้ายพอดีค่ะ
กำลังคุยกำลังเล่นมุกตลกกันอยู่เลย
อยู่ดีคุณโจก็ล้มลงไปนอนบนเวที
แล้วก็ตอนที่ล้มลงไปเนี่ยเขายังเล่นมุกแซวกันอยู่อีกสักพักหนึ่งเลยนะ

ก็กำลังจะคุยเข้าเพลงแล้วอยู่ๆพี่โจก็ ล้มลงไป ล้มลงไป
ไม่จริงๆเราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเขาเขาจะเป็นอะไรแต่ว่าแบบก็นึกว่าเขาคงเล่น มุก คือ คือคิดว่า
เล่นมุกยังตะโกนบอกว่าเอ้ยลุกมาได้แล้ว เล่นมุกเยอะไปแล้วจน ทุ่มเทมากเกินไปหรือเปล่าอะไร
ผมแบบว่าสงสัยเอ๊ะยังไง
เนี่ยผมก็เลยหันไปมองปรากฏว่าตาเหลือกแล้ว
แล้วก็ กัดกรามแล้วก็มีน้ำลายฟูม
ปากผมก็เลยต้องง้างง้างปากแล้วก็
พยายามคนที่อยู่ในงานเนี่ยก็พยายามใคร
มีความสามารถเขาพยายามเข้ามาช่วยปั๊มหัวใจ แต่ทีนี้เนี่ย
ก็ทำแล้วแต่ รถโรงพยาบาลกับ
มูลนิธิเนี่ย ค่อนข้างช้านิดนึง ก็น่าจะขาดใจตั้ง
แต่อยู่บนเวทีแล้ว ครับแต่ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับพวกเราบอยสเก๊าท์ทุกคนที่อยู่ในงานนะครับก็เยอะมากแล้ว ก็ ช่วยใช่ พยายามช่วยกันเต็มที่แล้วก็ เป็นกำลังใจให้พี่โจมากเลยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ อีกนิดเดียวเองเนาะแล้วแต่ว่าผมคิดว่าพี่โจเขาก็ทำด้วยใจอะ ก็ พยายามช่วย กันเต็ม ที่ คอนเสิร์ตไม่จบนะครับ
คุณตั๊กกับคุณดิบเขาก็บอกว่าโอ้โหตอนนั้นเขาก็ตกใจเหมือนกันนะ
เพราะว่าคุณโจมีอาการตาเหลือกกัดกรามแล้วก็น้ำลายฟูมปากนะครับตัวเย็นลง
พวกเขาพยายามช่วยเหลือแต่ว่าคนในสถานที่แห่งนั้น
ไม่มีใครที่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการปฐมพยาบาล

คุณสืบสกุลมันมีคลิปออกมายาวประมาณสักสิบห้าสิบหกนาที
คือเขาก็ยอมรับเขาบอกว่าตอนนี้ไม่มีใครที่จะทำได้เลย

ก็ช่วยปั๊มหัวใจนานกว่า สามสิบ นาทีแต่ก็ไม่เป็นผล
นะครับและแพทย์ตรวจเลือดพบว่าน้ำตาลสูงถึงสามร้อย
ระบุสาเหตุการเสียชีวิตคือกล้ามเนื้อหัวใจไม่ทำงานนะครับ
ส่วนคุณตะเองคุณตะบอกว่า
ส่วนตัวนะเชื่อว่าพี่โจเสียชีวิตตั้งแต่อยู่บนเวทีแล้ว
แล้วก็ทางแพทย์ก็บอกว่าน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่อยู่บนเวทีแล้ว
คุณตั๊กกับคุณดิบบอกว่ารู้จักกันมา ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปี
คุณถ้าย้อนกลับไปจากภาพยนตร์จากหนังดังเรื่องหนึ่ง
ก็คือเรื่องอันหนึ่งคิดถึงพอสังเกต

ถ้าทันอาจจะได้ดูนะฮะคุณผู้ชมที่อยู่ในยุค เก้าสิบ นะฮะ
จะได้ดูเรื่องนี้นะครับอันหนึ่งคิดถึงพอสังเกตเนี่ยนะฮะ
ปอด ขอคืน คิคุอาโนเนะแก๊งใจง่าย
แล้วก็ยังมีการแสดงภาพยนตร์แสดงละครหลายเรื่องเลย

แล้วก็ทั้งสามคนเป็นขวัญใจวัยรุ่นจริง

ครับคุณตะแล้วก็คุณดิบบอกว่าพี่โจเขาเรียกพี่โจนะ
เพราะอายุเยอะกว่าพี่โจอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับ
โจเป็นคนดีเป็นมากยิ่งกว่าเพื่อนและเป็นคนที่ใส่ใจคนอื่นนะครับ
แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่คบกันมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย
เขาบอกว่าสิ่งที่ประทับใจมากที่สุดคือความเป็นเพื่อน
พี่โจสามารถอยู่กับเราได้ทุกที่จริง

คุณตาบอกว่าไม่เคยมีข้อมูลเรื่องของโรคประจำตัวอะไรมาก่อนด้วยนะคะ
ก็ไม่มีใครคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ค่ะนี่แหละพอเกิดเหตุการณ์ขึ้น
ฉันเข้าไปอ่านในโลกทวิตเตอร์คุณผู้ชม
เพราะว่าถือว่าเป็นการกู้ชีพที่จะช่วยเหลือชีวิตคนได้
สิ่งสำคัญการเข้าไปศึกษาข้อมูลแบบนี้เราเอง
อย่านึกว่าเราไม่ใช่แบบเจ้าหน้าที่ทางด้านพยาบาลไม่จำเป็นต้องรู้

หรือว่าอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวหรือเปล่ายังไม่เกิดขึ้นนะฮะ
คือหลายเหตุเนี่ยการที่จะกู้ชีพทำให้ผู้ป่วยเนี่ย
เขาก็อธิบายให้ฟังแบบเข้าใจได้
คือเขาบอกว่าเวลาทำคือใช้สองมือ
มือนึงกดลงไปตรงกึ่งกลางหน้าอก
เสร็จแล้วอีกมือนึงล็อกนิ้วใช่ล็อกนิ้วแบบนี้
แล้วก็กดลงไปแขนต้องตรงนะคะตั้งฉากกับพื้นหลังต้องตรง
แล้วกดลงไปลึกประมาณสักสองนิ้ว
แล้วก็เอาขึ้นมาความเร็วในการต้องกดเนี่ยนะคะ
ใช่ประมาณ หนึ่งร้อย ครั้งต่อนาที
อันนี้คือถ้าเกิดว่าทำได้สามารถช่วยได้
แต่ถามว่าเอ๊ะแล้วการเป่าปากสำคัญไหม
จริงถ้าเกิดว่าไม่เป่าปากก็ได้เหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดจะเป่าปากคือกดสามสิบครั้ง
เป่าปากสองครั้งแล้วก็มากดอีกสามสิบครั้ง

ก็ต้องดูว่าถ้าเป็นเหตุจมน้ำจมท่าแล้วมีอะไรอยู่ในคอหรือเปล่า

ต้องฝึกนะทักษะแบบนี้นะคะต้องได้ทดลองจริง

ดังนั้นถ้าสมมุติเกิดว่าคุณผู้ชมมีโอกาสเข้าไปร่วมอบรมแบบนี้ดีค่ะ
เพราะว่าเก็บไว้เป็นความรู้จะได้ช่วยเหลือชีวิตผู้

ในเรื่องของการตั้งศพสวดอภิษฐรรม

แต่ว่าวันเวลาไหนก็คงรอการประชุมของญาติกันอีกทีหนึ่งก่อน

แสดงความเสียใจด้วยนะคุณผู้ชมก็ส่งไลน์เข้ามา